ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะพาให้คุณผู้ชม ไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าลูกผู้ชายที่เรียกว่าฆ่าได้หยามไม่ได้คุณคิง
เพราะว่าคือผู้ชายคนนี้เขารักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าก็ทะเลาะกัน
ด้วยความที่ว่าเขาก็หึงหวงแหละ
เหมือนผู้หญิงที่เราชอบที่เรารักอยู่เนี่ยอยู่กินกันมาเนี่ย
ทำไมไปคุยแชทกับคนอื่นจับได้พลั้งมือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ผู้หญิงก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอกับฉันก็จบเพียงเท่านี้
ก็เลยไปอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้ว
ทีนี้ผู้ชายคนใหม่เนี่ยวันดีคืนดีครับ
ส่งภาพมาเยาะเย้ย โพสต์ถากถาง อืม
และที่เขาเจ็บใจมากที่สุดก็คือ โทรไปหาฝ่ายหญิงเพื่อจะง้อ
คนที่รับสายคือผู้ชายคนใหม่แล้วโชว์วีดีโอคอลให้ดู
ในจังหวะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์
เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเกินไป ร้องไห้เครียด
แล้วสุดท้ายคือตัดสินปัญหาโดยการใช้ปืนยิงฮะ
นี่ครับวงจรปิดฮะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ ลูกศรสีแดงคือคนก่อเหตุ โอ้ย
ผู้ตายคือลูกศรสีเหลืองแล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะฮะ
ภาพอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเป็นภาพช่วงกลางคืนนะครับ
ทีนี้จะเห็นในวงกลมสีแดงเล็กๆดูอีกสักครั้งหนึ่งถ้าดูไม่ทัน
จะมีวงกลมและมีคำว่าปืนด้วยเดี๋ยวลองย้อนดูอีกครั้งนะฮะ
มันจะมีนาทีชุนละมุนนะฮะเหมือนกับว่าคือเนี่ย
คือซัดกันไปซัดกันมาเสร็จปั๊บนี่ฮะเมื่อกี้นี้ ยื่นมือขึ้นมาแล้ว
วงกลมเขาถือปืนอยู่ครับวงจรปิดตอนที่นายสุวิชาหรือว่าในไผ่
อายุ ยี่สิบแปด ใช้ปืนยิงนายวิพัฒน์หรือว่าโอ๊ตอายุ สามสิบแปด ห้า นัดครับ
กระสุนเข้าที่ปากแก้มซ้ายทะลุท้ายทอยหน้าท้องต้นขาซ้าย หลังด้านซ้าย มี
แล้วก็นอนตายอยู่บริเวณฟุตบาทริมกำแพงครับ
ตรงข้ามกับร้านเหล้าในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลบบุรีเลย
เมียของนายสุวิชาครับ คือคุณปุ๊กอายุสามสิบเธอเองก็ถูกยิงนะฮะ
ถูกยิงจนบาดเจ็บอาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปมเหตุมาจากว่านายสุวิชาหรือว่านายไผ่เขาโกรธแค้นผู้ตายคือนายโอ๊ต
หาว่าในโอ๊ตเป็นชู้กับเมียเขา ก็เลยทะเลาะมีปัญหาบาดหมางกันมาอย่างต่อเนื่องครับ
จากการสอบสวนครับ ในไผ่มือยิงสารภาพว่าเขาอยู่กินกับปุ๊กเมียเขาเนี่ยมา หก ปี
ไม่ได้จดทะเบียนกันหรอกแต่เขาก็อยู่กินแบบเมียผัว
อยู่กันมาหกปีแล้วสุดท้ายจับได้ว่าอ้าว เมียผมแอบนอกใจเหรอเนี่ย
ไปเป็นชู้กับผู้ตายเขาก็เลยเตือนห้ามแล้ว แต่จังหวะนั้นโมโหมากครับ อืม
พลั้งมือทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายเสร็จปั๊บ ก็เลยทำให้เมียเนี่ยหนีออกจากบ้าน
ไปอยู่กับฝั่งของผู้ตายเลยก็คือในโอ๊ตไปอยู่อย่างเปิดเผยเลยนะฮะ
อ้าวยังไงล่ะเนี่ยเขาพยายามง้อขอคืนดีครับ
แต่ปรากฏว่าในโอ๊ตฝั่งผู้ตายนั้นโพสต์โซเชียลเยาะเย้ยอยู่หลายครั้ง
ก็เลยเกิดความแค้นใจ ทีนี้ก่อนเกิดเหตุโทรศัพท์ไปง้อเมีย
อยากจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง แต่คนที่รับสายอะไม่ใช่ปุ๊ก อา อ้า
เป็นในโอ๊ต ชายชู้เป็นคนรับสายครับ อืม
หลังจากรับสายเสร็จแล้วกดภาพเปิดเป็นวีดีโอคอลให้ดู
ในจังหวะที่กำลังมีเซ็กซ์กันอยู่ กับปุ๊ก
ทำให้ฝั่งของคนก่อเหตุก็คือในไผ่เนี่ยโมโหมาก
ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งอายเฮ้ยมันเย้ยกันเกินไป
อันนี้มันเหยียดหยามกันเกินไปแล้ว เขาร้องไห้เขาดื่มย้อมใจ ค่ะ
คิดไม่ตกอยู่หลายวันสุดท้ายครับ ไปซื้อปืนจากออนไลน์

ไปซื้อปืนมาจากออนไลน์ประมาณสามหมื่น

เพื่อต้องการที่จะไปสางแค้นครับ โอ้ย
คืนสงกรานครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหา
เขารู้ว่าเมียเขาจะนั่งร้านเหล้าร้านไหนอยู่เป็นประจำ

โทรไปโอเคไม่ได้คุยกับเมียแต่ดันไปเจอภาพบาดตาบาดใจ

ระเวนไปเดาว่าอยู่ร้านนี้แล้วเจอจริง

เจอเมียก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะขอไปคุยหน่อย

เมียมากับทางญาติเขาก็เลยบอกว่าขอคุยหน่อยแล้วกันละกัน
จังหวะนั้นคือฝ่ายหญิงก็ไม่อยากจะมาคุยนะฮะ

เป็นจังหวะที่ผู้ตายเนี่ยเดินมาเจอพอดี โอ้
คือเขากำลังง้อเมียอยู่ผู้ตายเดินมาอ้าว
กลายเป็นว่าโอ้โห เสี้ยนหนามหัวใจ คราวนี้
นี่คือมาให้เห็นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็เลยมีปากเสียงและชกต่อยกัน แล้วเขายอมรับว่าปืนที่เขาพกมาเนี่ยตัดสินใจชักออกมาแล้วยิงไปเลย ห้า นัด ตัดปัญหาครับ เมียพยายามเข้ามาห้าม อุ้ย
โดนยิงไปด้วยฟังเพิ่มเติมครับ
ครับคนผู้ตายครับ แล้วก็เคยคุยเคยเคลียร์กันแล้ว ขอให้จบให้ผม เขาก็รับปากว่าจบให้ผม ก็คือจบคือแบบเลิกยุ่งกับแฟนผม ครับ แต่ผมก็ไม่ติดใจนะเพราะว่าแฟนผมว่าคือมีให้ใจกับเขาไว้อย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่นี่ จบแบบไหนอะ อืม
แล้วคือ พอมารู้อีกทีว่าเขาไปจบให้ก็คือเขายังไม่เลิกไม่เลิกยุ่งกับแฟนผม
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นและความผิดตาม

ทั้งการได้มาทั้งการครอบครองและการยิงด้วยนะครับ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนจะส่งฝากขังศาลจังหวัดลพบุรีต่อไป
นี่คือปมเหตุที่ทางผู้ก่อเหตุเขาอ้างนะ
ว่ามาจากความหึงหวงว่าผู้ตายเนี่ยมาเล่นชู้กับเมียเขา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติม
เผื่อมีคำชี้แจงเพราะว่าทางฝั่งของผู้ตายเอง
ไม่รู้ว่าทางญาติจะว่าอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้บ้างนะฮะ ค่ะ